ช่วงนี้อากาศเท่าที่เราสังเกตก็คืออากาศก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียได้นะคะ
มีเรื่องการสูญเสียจากการดื่มแอลกอฮอล์ถึงสองเรื่องด้วยกัน

ผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะคือดื่มเหล้าแล้วก็เมา
หลังจากนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานเสือภูเขาค่ะคุณผู้ชม
ขี่ไปแล้วน่าจะเกิดอาการวูบนะคะ
ปรากฏว่ารถตกลงคลองแล้วก็ทำให้เขาจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
นี่คือหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ
ตรงคลองริมถนนที่บ้านดงอุดมบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมืองอุดรธานีตอนเก้าโมงครึ่งค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสมบัตินามเสนาอายุ สี่สิบเก้า ปี
ก็มีจักรยานเสือภูเขาจมน้ำอยู่ข้างนะคะ
คาดว่าผู้ตายน่าจะเมาแล้วก็วูบขี่จักรยานตกคลอง
ทำให้จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
คนที่พบศพคนแรกเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผักนะคะ
เล่าบอกว่าผู้ตายเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วคนนี้ชอบดื่มเหล้าเมาตลอดนะคะ
บางทีถึงขั้นมีอาการชักเลย
แล้ววันนี้ตอนเช้าเขาขับรถผ่านมาตรงนี้
เห็นศพผู้ตายทีแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา
พอไปดูใกล้ถึงได้รู้ว่าไม่ใช่แล้วเป็นศพนะคะ
อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อุดรธานีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายที่มุกดาหารค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รายนี้เสียชีวิตอย่างปริศนาค่ะ
นายประเสริฐยื่นยังอายุสามสิบเอ็ดปี
สภาพศพเนี่ยก็คือเสียชีวิตในลักษณะ
คล่อมรถจักรยานคล่อมรถมอเตอร์ไซค์
โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วหน้าก็คว่ำลงค่ะ
เป็นการเสียชีวิตกลางแดดร้อนจัดค่ะ
เขาก็สงสัยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
ถึงมาเสียชีวิตในลักษณะนี้
หน้ารถอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่านายประเสริฐมาซื้อน้ำอัดลม
แล้วก็เปิดเลยแล้วก็ดื่มออกมาจากในร้าน
หลังจากนั้นเขาก็ออกมาอาเจียนหน้าร้าน
แล้วก็ไปนั่งตรงเบาะรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
กลางแดดเป็นเวลานาน
พนักงานเห็นผิดปกติก็เลยเดินออกมาดู
ก็ปรากฏว่านายประเสริฐเนี่ยหมดสติและเสียชีวิตไปแล้วค่ะ

บอกว่าลูกชายป่วยเป็นโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดัน

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปซื้ออาหารและน้ำอัดลมนะคะ
สุดท้ายก็มาทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิต
แต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าตัวเขาเองก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ